มาดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าแชร์กันว่อนเลยนะ
ในเพจดังเข้ามาโพสต์เอาไว้บอกมีชายฉกรรจ์สามคน
บุกเข้าไปที่บ้านหลังนึงแล้วอ้างตัวว่าเป็นตำรวจจะมาตรวจเรื่องของยาเสพติด
แต่เมียของผู้ชายคนนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเขาบอก
โอ้โหมันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอขนาดไหนลองดูค่ะ
หนูโทรไปถามแล้วเขาไม่ให้จับขึ้นนะ ไม่ให้ขึ้นรถเด็ดขาด เอ้าต่อยได้ยังไง
ต่อยได้ยังไงอะโทรบอกแล้วโทรบอกแล้วเดี๋ยวตำรวจในพื้นที่ก็
มา เออช่วยด้วยบอกเร็วเลย ไม่ได้อย่าเข้ารถเขาไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้น เรียน โทรบอกพ่อใหม่เลย

ยังไม่มีหลักฐานเลย ยังไม่มีหลักฐานว่าผิดอะไรเลย จับขึ้นได้ยังไง แล้วคุณจับขึ้นรถได้ยังไงในเมื่อยังไม่มีข้อหา
มันดูดุเดือดคือเสียงของเมียก็เสียงดังแล้วก็พยายามบอกว่า
คนเป็นสามีกับผัวเขานั่นแหละก็บอกว่าแจ้งเลยแจ้งเลย
แล้วก็ไม่เชื่อคือตอนแรกยังไม่เชื่อว่าสามคนนี้ที่อ้างตัวเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
แต่เวลาเราดูคลิปเราต้องดูจนจบเลยเดี๋ยวต้องดูด้วยนะคุณผู้ชมบางทีมันก็มีสองฝั่งสองฝ่ายนะคะ
คือคลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้อยู่ในเพจที่ชื่อว่าเกรียงไกรไทยอ่อน
อย่างที่เห็นตามภาพเลยที่อธิบาย
ภาพนี้คือเกิดขึ้นชายชะกันสามคนบังคับให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็คือนายอนุวัฒน์นี่แหละขึ้นรถกระบะสีดำคันนั้น
ตัวคนเป็นเมียเนี่ยชื่อนางสาวไอราดาอายุสามสิบปีก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
แล้วเธอก็เล่าแบบนี้เพราะทีมข่าวไปเจอกับเธอค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่สามสิบพฤศจิกายน
ผู้ชายสามคนนี้ขับรถกระบะสีดำมาในบ้าน
เดินลงจากรถมาก็ดุมดุมดุมปรีเข้ามาเลยทีเดียว
แล้วเธอบอกว่าตอนนั้นเอาจริงที่บ้านมันมีหมาแม่ลูกอ่อนอยู่
สามีเธอจริงก็วิ่งไปจับหมาก่อนแหละเพราะกลัวว่าจะไปกัดคนแปลกหน้า

ใช่วิ่งไปจับหมาก่อนมันก็จะมีภาพอ่า
ชายชะกันสามคนล็อกตัวเลยค่ะ
นี่หมาอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมหมาวิ่งอยู่แถวนี้
เขาจะไปช่วยจับหมาไม่ให้หมากัด

พอโดนล็อกตัวเสร็จเธอบอกแบบนี้ด้วยนะ
ดูรู้สึกแล้วมันใช้ความรุนแรง

พี ดี พี เอ เออเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมและโดนข่มขู่ว่าถ้าถ่ายเนี่ยเดี๋ยวมีความผิดปรับไม่เกินสามล้านเลยนะ

สุดท้ายเนี่ยสามีเธอถูกดันตัวขึ้นรถจนได้นะคะ

ไปโรงพักใช่ไหม ใช่ไปโรงพักไปโรง

ตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วงค่ะพี่อุ๋ย

ไอ้ที่ถ่ายคลิปไปไม่ได้เอาคลิปนี้ไปโพสต์เผยแพร่อะไรนะ

เอาพ่อผัวเป็นคนส่งไปให้เพจดังโพสต์

แล้วเธอยอมรับว่า
ยอมผัวเธอติดยาเสพติดจริง

ก็ไม่น่าที่จะทำรุนแรงกันขนาดนี้ค่ะ
มันมันอาจจะชนละมุนก่อน

แต่เขาไม่สมควรที่จะมา
แบบยัดเข้ารถยัดเข้ารถแบบนั้น
โดยที่ไม่แจ้งว่าเขามาเพื่ออะไรมาทำอะไร
แล้วทำไมไม่ถามแฟนหนูว่าเขาวิ่งออกมาทำไม

ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ยอมรับนะคะว่าทางแฟนไม่ผิด
ทางแฟนผิดค่ะ ผิด
แต่ว่าเขาต้อง ตรวจก่อน
เขาต้องตรวจก่อนนะคะตรวจตรวจปัสสาวะก่อน
แฟนหนูยอมรับค่ะว่าเสพ
อันนี้ก็ในมุมของเธอนะเธอก็ยอมรับว่าแฟนเธอผิด
แต่ยังไงก็ตรวจก่อนไหมก็ทำรุนแรงกันเกินไป
ทีนี้ผู้สักข่าวของเราเลยตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันค่ะ
ว่าชายสามคนในคลิปเนี่ยตกลงเป็นตำรวจจริงไหม
เอาเป็นสิเป็นตำรวจสพเมืองอุบลราชธานี

ตำรวจบอกว่าเขาได้รับคำสั่งให้ไปจับกลุ่มขบวนการยาเสพติดนี่แหละ
มันก็เกิดการขยายผลไปถึงนายอนุวัฒน์คนนี้นี่แหละ
ไปตรวจสอบปรากฏอันนี้ตำรวจบอกนะ
ตอนนั้นนายอนุวัฒน์พยายามจะวิ่งหนี
ไม่ได้จะจับหมาไม่ให้กัดแต่จะวิ่งหนี จะวิ่งหนี

ถูกค่ะเขาเลยบอกว่ามันเป็นเหตุที่ว่าต้องล็อกตัว
จริงแสดงบัตรให้นายอนุวัฒน์และตัวภรรยาทราบแล้วก็ยืนยันแล้วนะ
และที่สำคัญอย่างที่บอกผลตรวจสารเสพติดก็เห็นแหละว่า